นางสาวสิริกัญญาตันสกุลนะครับ

สิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ
ฉันจะขออภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ด้วยข้อกล่าวหาที่ท่านเป็นผู้ที่คลั่งอำนาจ
จนพาเศรษฐกิจชาติต้องลงเหว

กับท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประเทศไทย
ติดอันดับโลกในหลายเรื่องในช่วงนี้

ของประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิดช้าที่สุดในโลก
ให้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ

ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะก็บอกว่าเศรษฐกิจ
จะกลับมาโตในแทรคเดิม
ก่อนโควิดได้อีกครั้งในปี สองพัน
แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นนายกอยู่
ดิฉันคิดว่าน่าจะนานกว่านั้น
ว่าแรงงานไทย ถูกลดจำนวนชั่วโมงมากที่สุดในโลก
ก็คือเขาทำการสำรวจโทรไปถามประชาชนในประเทศไทยนะคะ

โดยที่แต่ละประเทศรวมๆกันแล้วประมาณ สามแสน คน
ถามว่า ท่านถูกลดชั่วโมงทำงานหรือไม่

ในประเทศไทยสูงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าถูกลดจำนวนชั่วโมงทำงาน

นอกจากชั่วโมงทำงานแล้วรายได้ก็ลดลง
สัดส่วนที่สูงที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน
เมื่อแรงงานถูกถามว่ารายได้ลดลงจากเมื่อก่อนโควิดหรือไม่นะคะ
ของผู้ที่ตอบแบบสอบถามนี้บอกว่าถูกลดจำนวนชั่วโมงลง
หรือว่าดัชนีความทุกข์ยากที่เป็นการเอาเงินเฟ้อบวกกับ อัตราการว่างงานมาเหวี่ยง
แต่ดิฉันบอกว่านี่ไงอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันนะคะ

ตัวเลขว่างงานของไทยนะคะในไตรมาสสองเพิ่งออกมาค่ะ
ปรากฏว่าอัตราว่างงานลดลงจากไตรมาสหนึ่ง
มีคนว่างงานอยู่แค่ เจ็ดแสนสามหมื่น คนเท่านั้นเอง
แต่อัตราการว่างงานในประเทศไทยเนี่ยทำงานชั่วโมงเดียวก็ถือว่ามีงานทำแล้วนะคะ
ถูกลดชั่วโมงชั่วโมงทำงานถูกลดโอทีมีไม่น้อยค่ะ
ยิ่งถ้าอยู่ในภาคบริการในช่วงนี้ร้านอาหารที่ยังกลับมาเปิดตามปกติไม่ได้
ร้านสะดวกซื้อที่ยังเจอเคอร์ฟิวอยู่ก็ต้องแบ่งกะกับเพื่อนๆกันไปให้ยังพอได้ทำงาน
และยังไม่นับว่าคนที่ถูกพักงานจากการที่ติดโควิด หรือว่าคนที่ต้องถูกกักตัว
ถ้ารวมเอาคนที่ได้ทำงานเหมือนกันแต่ทำงานแค่ครึ่งวันต่อวัน
หรือว่าทำงานไม่ถึงสี่ชั่วโมงต่อวัน คาดว่าจะสูงถึงสามล้านสี่แสนคน
นี่มันเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งสูงอัตรานี้เนี่ยสูงกว่าเมื่อก่อนโควิดถึงหนึ่งล้านคน
แล้วลองคิดดูว่ารายได้เขาจะมาจากไหน ถ้าว่างงานก็คือรายได้เป็นศูนย์
แต่ถ้าทำงานแค่ครึ่งวันเงินที่ได้ก็คงจะไม่พอยาไส้
นี่ยังมีคนที่ตกงานจากโควิดระลอกแรกที่กลับไปอยู่บ้าน
ไปช่วยพ่อแม่ไปทำการเกษตรย้ายถิ่นกลับภูมิลำเนาไป
ล่าสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนคน
ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยต่อปีในช่วงก่อนโควิดที่เคยอยู่ที่แค่ห้าแสนคน
บางรายจากเดิมที่ขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักรได้เงินเดือนละสี่หมื่น
ตอนนี้ขายผักอยู่ที่สุพรรณได้เงินได้เงินแค่เดือนละ หกพัน เจ็ดพัน บาท
กลับไปทำเกษตรตอนนี้ก็ใช่ว่าจะดีนะคะ
เพราะราคาสินค้าเกษตรก็ตกรูดกันหมด
ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิทุเรียนมังคุดเงาะ
แต่ที่ขึ้นสวนทางกับราคาสินค้าเกษตรก็คือราคาปุ๋ยค่ะ
ที่ขึ้นเอาขึ้นเอามาตั้งแต่เดือนเมษา
กว่ารัฐมนตรีจะเริ่มแก้ปัญหาก็ปลาเข้าไปสิงหาแล้ว
เท่ากับว่าย้ายกลับไปบ้านก็ลำบากจะกลับเข้าเมืองก็น่าจะอดตาย
มีคนที่ตกงานมาตั้งแต่ระลอกแรกจนบัดนี้ก็ยังหางานใหม่ไม่ได้
ลองคิดดูว่าถ้าเราตกงานมาหนึ่งปี
ทักษะฝีมือที่เราเคยมีเคยสั่งสมมาก็คงจะลืมแล้วก็คืนครูไปกันหมด
พอคนตกงานนานเนี่ยก็จะเริ่มเกิดความท้อแท้
แล้วก็เลิกหางานออกจากกำลังแรงงานไปในที่สุด
เด็กจบใหม่ค่ะที่ยังหางานทำไม่ได้
ตัวเลขของเด็กจบใหม่ที่หางานทำไม่ได้
ที่ฉันแสดงถึงปัญหาของสถานการณ์แรงงานสถานการณ์รายได้ของประชาชนทุกวันนี้เนี่ย
ด้วยการแก้ปัญหาแบบนี้
มันทำให้คนแทบทุกคนมีรายได้ลดลง
ก็อย่างที่ เวอร์โพลบอกนะคะว่า
หกเปอร์เซ็นต์ ของคนบอกว่ารายได้เราลดลง
ปีที่แล้วปีหกสามเนี่ยรายได้ครัวเรือนเนี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆคนเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย
ก็เป็นเงินมูลค่าเกือบหนึ่งล้านล้านบาท
ปีนี้เศรษฐกิจมันแบบนี้
รายได้ครัวเรือนก็คงจะไม่เพิ่มขึ้นนะคะ
ก็คงจะหายไปอีก เกือบล้านล้านบาท
ปีหน้าอาจจะดีขึ้นมาอีกหน่อย
ก็จะหายไปอีกราวแปดแสนล้านบาท
รวมหกสาม หกสี่ หกห้า รายได้ประชาชน
หายไปเกือบสามล้านล้านบาท
ตัวเลขนี้นะคะมาจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกมันว่า

เหวรายได้มากกว่าเพราะมันทั้งกว้าง
ทั้งลึกแล้วก็ยากที่จะกระเสือกกระสนขึ้นมาได้
และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาล
ถ้าจะแก้ปัญหานี้ทำให้เหวมันตื้นขึ้นมาได้
ให้คนพอจะกระสือกระสนเอาตัวเองออกมาได้
ก็ต้องการความช่วยเหลือต้องการมาตรการต่างๆ
ที่จะเข้ามาเยียวยาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น
ก็ขอบอกไว้เลยว่าที่ผ่านมาที่กู้ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนั้น
จนถึงวันนี้แล้ว เมื่อผลของการกู้เงินเป็นแบบนี้ก็คงต้องบอกว่าไม่พอ
ที่จะทำให้เหวรายได้ของประชาชนนั้นตื้นขึ้นมาได้
เพราะว่ามันถูกใช้ไปอย่างสเปะสปะไร้ทิศทางเหลือเกิน
ที่เราต้องออกมาเรียกร้องจากรัฐบาลให้มีมาตรการช่วยเหลือก็เพราะว่าที่ผ่านมา
เราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ ไม่ได้เป็นคนไม่ได้อยากทำงานน้อยลงไม่มีใครเกี่ยงงานกันแล้ว
คนที่เคยเป็นอดีตกัปตันนักบินตอนนี้ไปขับ Grab แล้วจากแอร์โฮสเตสไปขายเสื้อผ้าออนไลน์แล้ว
แต่ที่พวกเขายังต้องลำบากอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไปทำธุรกิจเสี่ยงๆจนธุรกิจเจ๊งไม่ได้บริหารงานแย่จนธุรกิจต้องล่มจม
เงินเก็บก้อนสุดท้ายก็ถูกควักเอาออกมาใช้จนหมดแล้วตั้งแต่ปีก่อนเพื่อวางเดิมพันว่าจะรักษากิจการเอาไว้ให้ได้
จะเก็บลูกน้องฝีมือดีไว้ให้ได้แต่สุดท้ายพวกเขาก็แพ้เพราะสิ่งที่รัฐบาลหยิบยื่นให้นะวันนี้อย่างเดียวก็คือหนี้
แน่นอนค่ะว่ายังมีคนที่มีรายได้เพิ่ม ครึ่งปีแรกกำไรของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี หกสอง นะคะไม่ใช่ปี หกสาม
หลายภาคธุรกิจฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีกำไรสูงขึ้นจากเดิมมาก
ลองดูค่ะสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสี่ เท่ากำไรเพิ่มขึ้น สิบสี่ เท่า
ภาคอสังหาก็เช่นเดียวกันกำไรเพิ่มขึ้นเกือบสิบเท่า
แถมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังจ่ายปันผลได้ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
ในขณะที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่ได้จ้างงานเพิ่มขึ้นเลย แล้วก็ไม่แทบแล้วก็ลงทุนลดลงด้วย
งบลงทุนของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิด
สรุปวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันคือวิกฤตของคนจนชัดๆเพราะแบบนี้ใช่ไหม ที่มันยังมีคนได้ประโยชน์อยู่
ท่านนายกก็เลยเพิกเฉยต่อปัญหารายได้ของประชาชนรากหญ้า
เป็นที่แน่นอนแล้วค่ะว่าเศรษฐกิจปีนี้ก็คงจะมีสภาพไม่ต่างไปจากปีที่แล้ว
น่าจะสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนี้ น่าจะติดลบแล้ว
แต่ก็ยังคงมีภาคหนึ่งที่น่าจะไปได้ดีเดี๋ยวท่านนายกก็คงจะออกมาบอก
รายงานตัวเลขเกี่ยวกับการส่งออกเพราะว่าการส่งออกเราดีค่ะ
ครึ่งปีแรกเราโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็ยังฟื้นตัวล้าหลังกว่าอีกหลายประเทศทั่วโลก
ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนที่โตเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียเติบโต สามสิบ
เวียดนามส่งออกดีขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ดีขึ้น ยี่สิบสอง
แต่ว่าภาคส่งออกมันเป็นภาคเศรษฐกิจที่มันกระจุกตัวมาก
แล้ว sector ที่ยังส่งออกได้ดีเนี่ยก็จ้างงานน้อยมาก
แค่ประมาณ สองจุดห้า ล้านคนจากกำลังแรงงานทั้งหมดหรือคิดเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
แต่สิ่งที่ท่านทำออกมาตรการเพื่อปกป้องการส่งออก
คือการสุ่มตรวจในโรงงาน ถ้าถ้าติดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะ ไปเข้าโรงพยาบาลสนาม
แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ตรวจต่อแล้วนะคะให้ทำงานต่อเลย
นี่เราแทบจะไม่มองพวกเขาเป็นมนุษย์กันอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
เพียงแค่จะลากจูงให้ส่งออกต้องได้เติบโตเนี่ยแรงงานต้องเสียสละตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
สิ่งที่ยิ่งบอกชัดว่าประเทศนี้มันไม่มีอนาคตอีกแล้ว
ก็คือดูจากเงินลงทุนที่ไหลออกไม่หยุดตั้งแต่มีโควิดมา
คนรวยนายทุนขนเงินออกไปลงทุนโดยตรงในต่างประเทศสูงเป็นประวัติการ
ก่อนโควิด ตอนปี หกสอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์
ขนาดเจ้าสัวคู่บุญของท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยังขนเงินจะไปลงทุนในต่างประเทศอีกหลายสิบประเทศ
ที่เอาออกลงไปลงทุนในหลักทรัพย์ก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงก่อนโควิดตอนนี้
เพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์แล้ว
คนรวยๆเขาเห็นแล้วค่ะว่าประเทศนี้มันไร้อนาคตก็คงเหลือแต่คนจนกับชนชั้นกลาง
ที่ต้องถูกล็อกตัวเองให้ถูกเผชิญชะตากรรมภายใต้การปกครองของนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
รายได้ของประชาชนที่หายไปที่เป็นเหวลึกขนาดนี้มันจะไม่มีความหมายเท่าครั้งนี้
ถ้ามันไม่ได้มาถูกกำหนดความเป็นความตายและโอกาสรอดชีวิตของประชาชน
นี่คือความเหลื่อมล้ำที่มันอัปลักษณ์ที่สุด ความเหลื่อมล้ำในการรอดชีวิต ระหว่างคนจนกับคนรวย
นี่มันความเหลื่อมล้ำที่เครดิตสวิสไม่ต้องมาจัดอันดับให้แล้ว World Bank World Bank เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลด้วยซ้ำไป
คนจนมีปัญหามากถ้าอยากจะตรวจเชื้อ ตรวจหาเชื้อโควิด
ดิฉันได้ไปเป็นอาสา ในการตรวจเชิงรุก
เจอแม่ลูกสามทั้งอุ้มทั้งจูงทั้งเข็นรถพาลูกอายุเล็กสุดเนี่ยสามเดือนมาตรวจ
เพราะว่าค่าตรวจของทั้งบ้านเนี่ยมันจะเท่ากับสี่เท่าของค่าจ้างรายวันที่คนเป็นพ่อจะหาได้ในแต่ละวัน
สุดท้ายก็เลยต้องดิ้นรนออกมาหาที่ตรวจฟรี
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในวัยทำงานถามย้ำแล้วย้ำอีกว่านี่ตรวจฟรีใช่ไหมอะนี่ตรวจฟรีใช่ไหม
เพราะว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายขึ้นมาเขาคงไม่มีปัญญาจ่ายแน่
ผู้ชายคนหนึ่งถูกหัวหน้างานให้พักงานเพียงเพราะว่ามีอาการหวัด
ก็เลยต้องมาตรวจเพื่อให้ได้กลับไปทำงานอีกครั้งหลังจากขาดงานมาหลายวัน
เชื่อไหมว่าเพียงแค่ว่าจะต้องจ่ายค่าถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเพิ่มห้าบาทเขาหัวเสียมาก
แล้วก็ บอกว่านี่อาจจะต้องเดินกลับบ้านก็ได้เพราะไม่มีค่ารถเมล์แล้ว
ทั้งๆที่ทั้งตัวดิฉันเองแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย
แต่ราคาก็ยังแพงเกินเอื้อมเหลือเกิน

ก็ยิ่งเป็นคนจนก็ยิ่งหาเตียงยาก
ไม่เชื่อลองโทรไปถามโรงพยาบาลเอกชนใกล้ๆบ้านดูว่าถ้าตอนนี้ติดโควิดต้องทำยังไง
ประกันสุขภาพมีไหมเงินสำรองจ่ายมีไหม
สี่แสนวางตอนนี้เนี่ยได้เตียงทันทีนะ
แล้วอย่างนี้ คนจนจะมีโอกาสได้เตียงได้ยังไง
ในขณะที่ท่านกำลังมมาหราควบคุมการแพร่ระบาดอยู่เนี่ย
มีกี่ชีวิต ที่ต้องถูกเส้นสังเวยต้องเสียชีวิตก่อนที่จะได้เตียง
นี่ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลกันจริงว่ามีใครที่ต้องเสียชีวิตระหว่างรอเตียง
ระหว่างรอการรับรักษาบ้านดิฉันคิดว่า
จะต้องมีสัดส่วนคนที่มีรายได้น้อยสูงมากเป็นอย่างแน่
จะกักตัวเองก็ยังลำบากสำหรับคนรายได้น้อยบ้านแคบๆห้องเล็กๆที่อยู่กัน ห้าหก คน สุดท้ายการแพร่ระบาดมันก็เลย
มีแม่ที่ต้องไม่อยากให้สามีแล้วก็ลูกต้องติดโควิดที่ต้องไปนอนอยู่ที่ระเบียง
มีลูกสาวที่ป่วยไม่ยอมไปไหนเพียงเพราะว่าแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
กว่าศูนย์พักคอยมันจะค่อยงอกค่อยผุดออกมาเนี่ย
สรุปการระบาดเนี่ยมันไปอยู่ในบ้านเรือนหมดแล้ว
ไปอยู่ในครัวเรือนหมดแล้วไปติดกันในบ้านกันหมดแล้ว
แล้วแบบนี้มันจะล็อกดาวน์กันได้ยังไงถ้ามันไปติดกันในบ้าน
คนตายจากโควิดที่ปรากฏอยู่ตามสื่ออาจจะเป็นหลักร้อย
แต่มีคนที่มันตายเพิ่มจากสถานการณ์ปกติก่อนโควิดเนี่ยเป็นหลักพัน
เพราะว่าคนตายเนี่ยไม่ได้ถูกตรวจโควิดทุกคนนะคะ
เนื่องจากระเบียบการเบิกจ่ายค่ะที่เบิกไม่ได้
เบิกค่าตรวจโควิดให้กับคนตายไม่ได้
สุดท้ายยังมีคนที่เสียชีวิตโดยที่ยังไม่ทันได้ตรวจ
ยังไม่ต้องพูดถึงว่าได้เตียงหรือได้ยาเลย

และแน่นอนคนเหล่านั้น ก็เป็นคนที่มีรายได้น้อยด้วย
ความอัปลักษณ์แบบนี้เนี่ยมันเห็น
มันมันปรากฏให้เราเห็นได้ตามตาอยู่ทุกๆวัน
ถามว่าสถานการณ์เหล่านี้มันจะหลีกเลี่ยงได้ไหม
หลีกเลี่ยงได้ได้แน่นอนค่ะ
ถ้าเราไม่ได้มีผู้นำที่หวงอำนาจอยู่ทุกวันนี้
เพราะว่าท่านคุมโควิดอย่างอมหิตมาก

ที่ทั้งผิดพลาดทั้งช้าไปน้อยไปไม่หลากหลาย
จนวันนี้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลอภิปรายกันเมื่อ
เมื่อตอนไม่ไว้วางใจเมื่อตอนต้นปีนั่นก็เป็นจริงทั้งหมด
อีก สองสาม วันถัดจากนี้แทนที่เราจะได้วัคซีนกันเต็มแขน
แต่ท่านจะได้รับฟังเรื่องอภิปราย

ปีที่แล้ว ระบาดน้อยล็อกนาน
จบมิถุนารวมสองเดือนสิบเอ็ดวัน
ทั้งที่ระบาดเนี่ย สูงสุดยังไม่ถึงร้อย
กว่าจะกลับมาเป็นปกติจริงเข้ากระเดือนกรกฎาคม

ท่านกอดความสำเร็จเรื่องระบบสาธารณสุข
กดตัวเลขเชื้อผู้ติดเชื้อให้เท่ากับศูนย์
กับความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจ
แต่คราวนี้ ระบาดหนักค่ะ

ระบาดล่อลอกแรกนะคะยังมี ห้าพัน บาทสามคนสามเดือน
มาให้ประชาชนทั่วไปบ้าง
ระบาดระลอกสองระบาดมากขึ้นหน่อย
ลอกสองก็ยังได้ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือน
นะคะแล้วก็มสามสิบสามก็ได้ สองพัน บาท สอง เดือน
แล้วลอกนี้ค่ะ ปรากฏว่าได้ สองพัน ในรอบแรก
แล้วก็มาเพิ่มในตอนหลังอีกเล็กน้อย

ยังไม่ถึงครึ่ง ของการระบาดระลอกแรกด้วยซ้ำไป
และการเยียวยาผู้ประกอบการนี่ก็ไม่มีเลย
มาปีครึ่งก็เพิ่งมาเริ่มตอนนี้
แล้วก็เริ่มแบบจิ้มด้วยเฉพาะภาคบริการบางส่วน
ทั้งที่สถานประกอบการที่ถูกสั่งปิดโดยรัฐเนี่ยต้องตกหล่น
ทั้งสถานรับเลี้ยงเด็กร้านนวดคลินิกเวชกรรม

ไม่ได้รับการเยียวยาผู้ประกอบการนะคะ
ประเทศอื่นเขามีลดค่าใช้จ่ายให้ภาคธุรกิจ
ลดต้นทุนต่างทั้งค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟภาษีต่างๆ
ประเทศเราแทบไม่มีภาษีนี่มีแต่เลื่อนอย่างเดียว

โดยนับตามหัวของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามว่าการพยุงการจ้างงาน
มาทำในวันนี้เนี่ยมันสายเกินไปแล้วมันมาทำในวันที่เขาปลดคนงานไปหมดแล้ว
ช้ำใจก็คือเงินที่กู้มา หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ที่ควรจะมาพยุงมาถมเหวรายได้
ล้านล้านแรกกำลังจะครบกำหนดในเดือนหน้า
ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึง สี่พัน บาท สี่พัน ล้านบาทแล้วนะคะ
เรามาดูว่านอกจากเยียวยาแล้วเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเอาไปทำอะไร
แต่ว่าก็ไม่เลื่อนโครงการประเภทกระตุ้นเศรษฐกิจสุดท้ายยิ่งใช้ยิ่งได้
ตอนแรกตั้งงบประมาณไว้ สองหมื่นแปดพัน ล้านตอนนี้ลดเหลือ เก้าพันแปดร้อย ล้านจาก
เดิมที่ให้ไปสี่ล้านสิทธิ์ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านสิทธิ์

สิงหาคมมีการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการนี้ไปได้สิบแปดล้านบาท
โครงการคนละครึ่ง ดีขึ้นมาหน่อย
แต่ปรากฏว่าถูกใช้แทนมาตรการเยียวยา
มีคนใช้คนละครึ่งแทนมาตรการเยียวยาแต่เป็นการเยียวยาแบบที่ต้องมีเงินก่อน

ล้านสิทธิ์ก็ยังมีคนไม่ได้ใช้

เหลืออยู่ เก้าแสนสี่หมื่น ล้านสิทธิ์
งบประมาณที่ให้ไป เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
ใช้ไปแค่หนึ่งในสามทั้งๆที่โครงการน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้ว
ที่บอกว่าจะช่วยเด็กจบใหม่ให้ได้งาน
จากงบ สองหมื่น ล้านทำไปทำมาลดงบเหลือ สามพัน ล้าน
จากที่เคยมีเป้าหมายว่าจะจ้างเด็กจบใหม่ให้ได้ สองแสนหกหมื่น คน
ลดเหลือแค่ ห้าหมื่น คนแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ถึง
เพราะว่าก็ยังเบิกจ่ายไปได้แค่หนึ่งในสาม

คือการที่เงินกู้ถูกละเลงลงจังหวัดอย่างไร้ยุทธศาสตร์
ท่านดูรูปนี้สิท่านหาแพทเทิร์นได้เหรอ
ว่าตกลงแล้วเงินกู้ ที่ให้ไปตามแต่ละจังหวัดเนี่ย
มันถูกกำหนดด้วยอะไร มันแจกด้วยหลักเกณฑ์อะไร
มันดูไม่ได้สรุปแล้วจะช่วยจังหวัดที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่สรุปว่าจะช่วยจังหวัดที่ อยู่ในภาคการเกษตรหรือเปล่า

อนุมัติไปสองรอบสองร้อยสิบโครงการ
มีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่โครงการที่ขอแจ้งใช้เงินกู้
ปีผ่านไปเบิกจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าโครงการเท่านั้นเอง

ผลงานขนาดนี้ก็ยังได้เงินเพิ่มค่ะ
เพราะว่างบเงินกู้กำลังจะหมด
มี แปดสิบหก โครงการใน ห้าสิบ จังหวัดที่อนุมัติให้ใช้งบกลางที่ใช้แก้ไขปัญหาโควิด
แต่ว่าอนุมัติก่อนที่จะมีระเบียบเบิกจ่ายงบกลางโควิดด้วยซ้ำไป
ทีนี้ อนุมัติก่อนแบบนี้อยากจะใช้ยังไงก็ค่อยไปเขียนระเบียบย้อนหลัง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังมีโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
ถ้าทุกคนจำได้โครงการนี้เคยอนุมัติงบไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
พร้อมกับจะส่งรัฐมนตรีไปขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน
ตามจังหวัดที่เป็นฐานเสียงของรัฐมนตรีแต่ละคน
แต่สุดท้ายเรื่องรัฐมนตรีก็อาจจะถูกยกเลิกไปนะคะ
แต่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านกลับมาอีกค่ะสองอาทิตย์ที่ผ่านมามีการอนุมัติงบส่วนนี้ที่ลงในแต่ละจังหวัดเนี่ย
รัวสองอาทิตย์ หนึ่งหมื่นล้านบาท
แต่ว่าด้วยความที่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทมันหมดไปแล้ว
ก็เลยไปใช้งบกลางสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นแทน
ปิดประตูค่ะทีนี้ฉันก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้ว
หาอะไรไม่เจอแน่นอนว่าใช้อะไรไปเท่าไหร่แล้วบ้าง
ใช้เงินแบบนี้ถ้าจะบอกว่าจะมียุทธศาสตร์ใดเกิดขึ้นจากการละเลงงบลงจังหวัดแบบนี้
ก็คงเป็นยุทธศาสตร์การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ฉันคิดออก
ใช้เงินแบบนี้ เหวรายได้ประชาชนเนี่ยมันต้องลึกขึ้นเรื่อยๆแน่ๆ
ส่วนเรื่องงบประมาณรายจ่ายนะคะก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน
สถานการณ์ทางการคลังนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะดี
เรากำลังจะเจอกับปัญหาเรื่องสภาพคล่อง
เพราะเป็นเรื่องของการจัดการรายได้การจัดเก็บรายได้ที่ลดลง
ปีละ สามสี่ สามสี่ แสนล้านทุกๆปีเนี่ย
แล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วก็ยังไม่พอจ่ายเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี
สุดท้ายก็ต้องไปควักเงินคงคลังออกมาใช้
ควักไปเรื่อยนี่มันก็ใกล้จะหมด

ค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

ว่ากลายเป็นเอกสารลับ
รับเพราะอะไรอะมันไม่มีมันไม่มี

เหตุผลอะไรเลยที่มันต้องเป็นเอกสารลับ

มันลับเพราะว่ามีการรายงานว่า
ประกอบกับการตึงตัวของสภาพคล่องในอนาคตระยะสั้น
รวมถึงพิจารณาอนุมัติการใช้งบกลาง
รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
และรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาโควิดเท่าที่จำเป็น
เพราะแบบนี้หรือเปล่าคะถึงมันถึงจะกลายเป็นเอกสารลับ
หรือจะเป็นเรื่องนี้คะ เรื่องของสภาพคล่องทางการคลังค่ะ
ว่ามีความไม่แน่นอนในการจัดเก็บรายได้ท่ามกลางสถานการณ์โควิด
สร้างความตึงตัวด้านสถานภาพทางการคลัง
พร้อมทั้งพิจารณาแนวทางเหมาะสมในการเสริมสร้างสภาพคล่องทางการคลัง
เพื่อรองรับความไม่แน่นอน หรือว่าเป็นเรื่องนี้คะ
มีตัวเลขหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในรายงานว่าเงินคงคลังลดต่ำมามาก
ในเวลาที่ รายงานฉบับนี้ออกเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นของปี สองพัน
ปีหกห้าซึ่งเราจะรู้เงินคงคลังปลายงวดแล้วนะคะ
เพราะว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ ชี้แจงในกรรมาธิการงบแล้ว
ว่าจะเหลือเงินคงคลังปลายงวดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่แสนล้านบาท
ก็เท่ากับว่าเงินคงคลังต้นงวดของปีหกห้าต่องบประมาณเนี่ย
จะเหลืออยู่แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ต่ำสุดในรอบ สิบ ปีแล้ว
แทบจะไปใกล้กับช่วงที่เป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
แล้วปีหน้าอีกล่ะถ้าปีหน้าจัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามเป้าอีก
ทีนี้พอจัดเก็บรายได้ไม่ได้ก็ต้องควักเงินคงคลังอีกควักอีกก็หดอีก
เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะว่าทำไมรายงานความเสี่ยงทางการคลัง
ถึงได้ถูกระบุว่าเป็นเอกสารลับ
ยังไม่หมดค่ะในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องทางการคลัง
ที่ ที่พบแล้วว่ามันเป็นปัญหา
ยังมีมติคอรมอค่ะ มติคอรมอ ในเรื่องของการออกพระราชกำหนด
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ตอนที่เข้าคอรมอ ยังเป็นเจ็ดแสนล้านอยู่เลย
แล้วก็บอกด้วยว่าจะใช้เพื่อการบริหารสภาพคล่องทางการคลัง
ซึ่งก็น่าจะถูกต้องถ้าเราดูจากตัวเลขปัญหา
สภาพคล่องทางการคลังที่เราเจออย่างที่ดิฉันได้อภิปรายไปแล้ว
แต่ว่าวาระนี้เป็นมุมแดงค่ะ
มุมแดงคืออะไรมุมแดงคือเป็นวาระลับ
ที่เก็บเอกสารหมดนะคะเก็บเอกสารกลับบ้านหมด
แล้วก็ไม่มีการแถลงข่าวหลังจากนั้นด้วยซึ่งก็ผิดปกติมาก
เพราะว่าพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้นก็ยังออกมาแถลงข่าวหลังจากมีมติครม.อยู่เลย

ในเอกสารที่เข้าครม.ก็ระบุชัดว่าว่าในกรณีจำเป็น
ครม.จะมีมติให้ปรับวงเงินนี้เพื่อไปบริหารสภาพคล่องทางการคลังได้
แต่พอพรกฉบับนี้ประกาศลงราชกิจจาเรื่องของการบริหารสภาพคล่องหายไป
สุดท้ายกู้แค่ห้าแสนล้านบาท ตัดเรื่องบริหารสภาพคล่องออก
แล้วก็ปล่อยให้งบประมาณมีความเสี่ยง
ก็แน่นอนว่าถ้าคลังหมุนเงินไม่ทันคนที่จะเดือดร้อนก็คงเป็นคนที่ต้องรับสวัสดิการ
ก็คงเป็นสวัสดิการประชาชนที่จะออกช้าตกเบิก
ส่วนเงินเดือนของพวกท่านนั้นก็คงจะตกเข้าตรงเวลาเหมือนเหมือนทุกครั้ง
คือมาถึงวันนี้แล้ววันที่ประชาชนเดือดร้อนขาดรายได้จนเป็นเหวลึก
ยากที่จะเติมเต็มแบบนี้เนี่ย
ทุกคนก็เสนอแนะแนวทางว่าทางออกทางรอดทางเดียว
หลังจากที่เงินที่กู้มาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ผลเราก็อาจจะต้องมีการกู้ครั้งต่อไป
แต่ดูเหมือนกับว่าท่านก็ยังไม่กล้าที่จะกู้เงินมาเพิ่มให้ทันการ
ทุกวันนี้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่กล้าแก้กรอบเพดานหนี้สาธารณะเลยให้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
เพียงเพราะว่ากลัวจะโดนโจมตีทางการเมือง
กลัวเสียคะแนนนิยม กลัวโดนเพื่อนล้อ
กลัวโดนเพื่อนล้อว่าเก่งแต่กู้เป็นนักกู้สู้สิบทิศ
ไม่กล้ากู้ก็เพียงเพราะว่ากลัวว่าจะเสียอำนาจ
ท่านประธานคะ วิกฤตครั้งนี้มันหนักหนากว่าทุกครั้ง
และทางออกทางรอดจากวิกฤตนี้จากหุบเหวแห่งความตายของรายได้ประชาชนนี้
ที่มันจะไม่มีวันถมเต็ม และประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากอีกครั้งหลังวิกฤตนี้ไม่ได้
ถ้าเราไม่มีมาตรการความช่วยเหลือ มาตรการการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอ
ที่แม้ว่าจะถมเหวรายได้ของประชาชนได้ไม่เต็มอะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มันตื้นขึ้นมาได้
ถึงแม้ว่าจะสร้างงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชนไม่ได้แต่ก็เป็นงานที่จะประทังชีวิตแล้วก็รักษาครอบครัวของคนตัวเล็กตัวน้อยไว้ได้
เราต้องมีงบประมาณที่ทำให้เศรษฐกิจที่มันจะฟื้นต้องฟื้นตัว
แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่ยอมทำสิ่งเหล่านี้
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสี่ยงในทางการเมือง
ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากรอดตายแต่ว่าประชาชนเองก็คงไม่นิยมถ้า
ถ้าคนกู้จะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะว่าเครดิตของท่านมันไม่เหลือแล้วอะ
ความเชื่อมั่นก็ไม่เหลือแล้วจากการละลายเงินกู้ในรอบแรก
และท่านก็ยังไม่ยอมเสี่ยงที่จะกู้เงินเพิ่ม
เพราะว่าต้องการรักษาฐานอำนาจของตัวเอง
หวงตำแหน่ง แล้วก็ยอมปล่อยให้ประชาชน

แลกกับการนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป
หัวหน้าพักดิฉันคุณพิธาริมเจริญรัฐ
อภิปรายตอนไม่ไว้วางใจเมื่อตอนต้นปี
ว่าจะเลือกประยุทธ์หรือว่าเลือกประเทศ

จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือนานกว่านั้น
ประชาชนไม่ต้องมีแผลเป็นทั้งในใจ

ต่อให้ฟื้นกลับคืนมาได้ก็ไม่มีทางเหมือนเดิม
หยุดขโมยอนาคตของประเทศเถอะค่ะ

แต่วันนี้ดิฉันขอเสนอแนะแนวทางตามระบอบประชาธิปไตย
เช่นเดียวกันค่ะที่จะขอเสนอต่อท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ

ลาออกเพราะประชาชนประท้วง
เพราะว่าจัดการโควิดไร้ประสิทธิภาพ
นายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียค่ะ
ลาออกเพราะว่าแอบตกลงซื้อวัคซีน

วัคซีนรัสเซียที่สหภาพยุโรปไม่รับรอง
รัฐมนตรีอิตาลีก็ลาออกค่ะ
หลังจากถูกวิจารณ์ว่ารับมือโควิดไม่ได้
จนพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว

เส้นการจัดการโควิดที่ล้มเหลวค่ะ
แต่นั่นน่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่พลเอกประยุทธ์เลือกนะคะ

เนื่องมาจากว่าพ่ายโหวตการอภิปราย

พันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ